คุณผู้ชมคะวันนี้ศาลอุทธรณ์ได้พิพากษาจำคุกตลอดชีวิตจ่าเหลือง
ผู้จ้างวานฆ่าเป่าน้อมอดีตผู้ตัดสินฟุตบอลนะคะ
โดยสารชี้ว่าเป็นพฤติการในการไตร่ตรองไว้ก่อนค่ะ
ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกนัดจ่าสิบเอกศิรศักดิ์จันเหลืองหรือจ่าเหลือง
จำเลยในความผิดฐานร่วมกันฆ่าสิบเอกถนอมบริคุตหรือเป่าหนอม
อดีตผู้ตัดสินฟุตบอลชื่อดังระหว่างออกกำลังกาย
ที่การกีฬาแห่งประเทศไทยย่านหัวหมาก
เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม
ให้เดินทางมาศาลเพื่อฟังคำพิพากษาศาลอุทธรณ์
คดีนี้นะคะพนักงานอัยการคดีอาญาหก
เป็นโจทยื่นฟ้องนายโกศิลป์ศรีนวลขำ
และจ่าสิบเอกศิริศักดิ์ในความผิดฐานร่วมกันใช้
จ้างวานให้ผู้อื่นฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
ร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ร่วมกันมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนไว้ในครอบครอง
โดยไม่ได้รับอนุญาตและพกพาอาวุธปืนไปโดยไม่มีเหตุอันควร
พิเคราะห์จากข้อมูลการใช้โทรศัพท์มือถือของจำเลยทั้งสองคน
พบความเชื่อมโยงกันพบความสอดคล้องกันกับเหตุการณ์
อีกทั้งนายโกศิลป์ยอมรับว่าร่วมกับนายสุขุมแดงกุลวนิช
ก่อเหตุลอบสังหารสิบเอกถนอมโดยได้รับค่าจ้างจากจ่าสิบเอกศิริศักดิ์
เป็นเงิน สองหมื่น บาท ซึ่งพฤติการทั้งหมดทำให้เห็นว่าจ่าสิบเอกสิริศักดิ์
ได้เตรียมการไตรตรองไว้ก่อน ดังนั้นคำพิพากษาที่ศาลชั้นต้นยกฟ้อง
ศาลอุทธรณ์ไม่เห็นพ้องด้วย จึงพิพากษาแก้ให้จำคุกจ่าสิบเอกศิริศักดิ์ตลอดชีวิต
พร้อมคืนรถจักรยานยนต์ของกลางให้กับเจ้าของ
ส่วนนายโกศิลป์จำเลยที่หนึ่งได้เสียชีวิตเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนปีที่แล้ว
ศาลจึงจำหน่ายคดีออกจากระบบค่ะ